ตามกันต่อค่ะอีกเรื่องหนึ่งนี่คุณผู้ชมค่ะ
แหมเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้ว
รวบมือยิงหมวดโม่งหมวดโย่งดับคาปั๊ม
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสามารถไปรวบตัวผู้ที่ก่อเหตุได้
ชื่อว่าในโม่งไปจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
ไม่ใช่ในพื้นที่สุพรรณบุรีนะแต่เป็นที่ชนบุรีรวบได้คาห้องพักเลย

ตำรวจก็บุกเข้าไปจับเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกจับหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมวินาทีที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ
สนที่กำลังจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แล้วก็มีตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
มีตำรวจสืบสวนภูทรภาคสอง
ยิงด้านหลังของหมวดโย่ง
ที่เข้าไปเตือนวัยรุ่นที่ดื่มเหล้าในปั๊มน้ำมันที่สุพรรณบุรี
จนทำให้หมวดโย่งเสียชีวิต

คือตำรวจที่แวะปั๊มน้ำมันแค่เจอวัยรุ่นตั้งวงดื่ม

แค่ไปเตือนเท่านั้นเองบอกว่าอย่าดื่มกันแบบนี้
เดี๋ยวมันจะผิดพรบโรคติดต่อพรกรฉุกเฉิน
หรือว่ามันทำให้เกิดการประบาดของโรค
แค่เตือนด้วยความหวังดีปรากฏว่าตำรวจนายนี้
ถูกยิงท้ายทอยจนเสียชีวิต

แล้วก็ทีนี้ทีมชุดสืบนะฮะทีมชุดตามจับเขาบอกว่า
ถ้านายโม่งไม่ยอมมอบตัวดีอาจจะนี่ขู่ไว้แบบนี้
อาจจะต้องปฏิบัติการแบบตรงไปตรงมา
เพราะว่าตัวของผู้ต้องหามีอาวุธปืนด้วยและก่อเหตุอุกอาจนะครับ
ค่ะทีนี้เขาก็พยายามแกะรอยไง
พยายามแกะรอยจนกระทั่งเขาไปเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดบขสสุพรรณบุรี
จับภาพได้เลยว่าเนี่ยในโม่งเนี่ยนะมาซื้อตั๋วตอนเช้า
เพราะว่าตั้งใจจะหลบหนีเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครนะตอนแรกนะ
ทีนี้ปรากฏว่าเขาไม่ได้เข้ากรุงเทพมหานครคุณผู้ชม
เขาไปลงที่ชนบุรีที่อำเภอศรีราชาแล้วตำรวจเนี่ยก็ตามสืบไปได้
เนี่ยค่ะไปรวบตัวคาห้องเช่าในอำเภอศรีราชาเลย
ทีนี้พอรวบตัวได้นะนะก็ต้องมาดำเนินคดีในพื้นที่ที่ก่อเหตุ
ก็คือที่สุพรรณบุรีถูกไหมเขาก็เลยถามในโม่ง
สอบถามปรากฏว่าในโม่งก็รับสารภาพบอกว่าผมก่อเหตุจริง
แต่เขาบอกแบบนี้ที่ผมก่อเหตุเพราะผมเมาแล้วผมไม่รู้ว่านั่นน่ะคือตำรวจ
ผมคิดว่านั่นเป็นนักเลงเขาพูดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนำตัวมาจับได้จากพื้นที่ชนบุรี
ก็เอาตัวมาที่สุพรรณบุรีแล้วก็แจ้งสามข้อหา
รวมถึงเรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีนี้ก็เลยต้องไล่ไปตรวจสอบต่อคุณผู้ชม
ตรวจสอบประวัติของในโม่งหรือว่านายสิทธิพงศ์จ่าสะอาด
เขาเคยมีประวัติไม่ค่อยจะดีค่ะ
เพราะว่ามีประวัติเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดที่สาแก้วตอนปี ห้าหก
แล้วพอมาปีหกศูนย์เนี่ยก็ไปก่อเหตุขโมยของที่สุพรรณบุรี
นี่แหละคือประวัติของเขา
แล้วล่าสุดเนี่ยมาก่อเหตุอีกที่ฆ่าหมวดโย่งจนเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ เมื่อวานคุณผู้ชมตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ย
กลุ่มเพื่อนของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขามอบตัวนะ
ไปมอบตัวที่สพเมืองสุพรรณบุรี
ใช่นี่แหละฮะคือแนวทางในการสอบสวนนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุคือช่วงเที่ยงคืนครึ่งของวันที่แปดกุมภาพันธ์
แล้วก็พอช่วงเที่ยงก็มีวัยรุ่นในกลุ่มเนี่ย
เข้ามอบตัวสามคนและตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
วัยรุ่นในกลุ่มสามคนว่าใครเป็นมือยิง
สุดท้ายในกลุ่มนี้เขาก็พาดพิงไปถึงตัวของนายโย่งนะครับ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมสามคนที่บอกเนี่ยนะ
มีใครบ้างมีนายสมโพธิทองลิ้มหรือว่าในกล้องอายุยี่สิบหกปี
แล้วก็มีนายนัทพลสันติธรรมเมธีหรือว่าปุ๊กลุกอายุ ยี่สิบหก ปี
อีกคนนึงเนี่ยคือนายมนชัยสนิทหันหรือว่านายรันอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งคนนี้เขาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
พาในโม่งหลบหนีในคืนที่เกิดเหตุด้วย
แล้วก็จากการสอบสวนนายนัทพลหรือว่านายปุ๊กลุกที่เข้ามอบตัว
เขาก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าในคืนวันเกิดเหตุ
ได้มานั่งดื่มกินภายในปั๊มน้ำมันปอตทแห่งนี้
จำนวนเก้าคนเป็นผู้หญิงสามคนเป็นผู้ชายหกคนนะครับ
แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ที่นายโม่งยิงตำรวจ
ตอนนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันผมกระโดดขึ้นหลังรถกระบะ
หลบหนีไปนะครับคือจริงแล้วเนี่ย
ผมก็รู้จักและเคยพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ก่อนเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันผมกำลังเดินจะไปขอโทษตำรวจที่ถูกยิงนะ
เพราะว่าตำรวจเขามาเตือนนะครับแล้วก็ถูกคนในกลุ่มของผมด่าทอไป
ทีนี้ผมรู้จักตำรวจนายนี้ผมก็เลยกำลังจะเดินไปขอโทษตำรวจ
ปรากฏว่าขณะที่กำลังเดินเข้าไปจะถึงตัวจะกล่าวคำขอโทษอยู่แล้วนะ
อยู่นายโม่งนายสิทธิพงศ์ก็เดินอ้อมหลังตำรวจ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนจ่อยิงเข้าบริเวณท้ายถอยของตำรวจนายนั้น
เสียชีวิตโดยไม่ลังเลเลยนะหมายถึงว่าการก่อเหตุของนายโม่งเนี่ย
เขาไม่ลังเลเขาชักปืนออกมายิงใส่ท้ายทอยตำรวจ
ตอนนั้นผมเองนะฮะก็คือนายนัทพลก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คาดคิดว่านายสิทธิพงศ์จะกล้าใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
คือตัวของนายนัทพลรู้ว่าพี่คนนี้เขาเป็นตำรวจ
แล้วเขามาเตือนนะครับแต่ตัวของผู้ก่อเหตุคือนายสิทธิพงศ์หรือว่านายโม่งเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นตำรวจ แล้วก็ คิดว่าเป็นนักเลงนึกว่าเป็น นักเลง
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะพอจับกลุ่มตัวได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
ก็มีการเอาตัวในโม่งมาถึงสพเมืองสุพรรณบุรีเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจเขาก็เอาตัวไปสอบต่อเลยค่ะ
แล้วมีความคืบหน้าว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงนี้นะคะ
จะมีการแถลงผลการจับกลุ่มตัวในโม่งด้วย
ทีนี้ศพของหมวดโย่งหรือว่าร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์
เบื้องต้นเนี่ยนะคะวันที่สิบหกกุมภานี้
จะมีการนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสังขจายเถน
ที่เมืองสุพรรณบุรีเป็นเวลาห้าคืน
แล้วเรื่องนี้ทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกนะคะบอกว่าทางผบตรเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วพบตรก็มีการกำชับผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน
เรื่องนี้พร้อมทั้งบอกด้วยบอกว่าให้ผู้บังคับบัญชา
จะต้องดูแลสวัสดิการให้กำลังใจครอบครัว
หมวดโย่งผู้ตายอย่างเต็มที่
แล้วหลังจากนี้ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนาย
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังทำตามหลักยุทธวิธีตำรวจ
แล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
และความปลอดภัยของตัวเองเป็นสำคัญด้วยนะคะ